คุณผู้ชมครับจากการเสียชีวิตของนายจารุชาติมาสทอง
พยานปากสำคัญในคดีบอสอยู่วิทยานะครับ
ประสบอุบัติเหตุรถชนจนเสียชีวิต
เมื่อวานนี้ครอบครัวนะครับมีการนำศพไปทำพิธีชาปนกิจศพ
แต่ว่าก็เป็นงานศพที่ไม่มีการเผาศพ
เพราะว่าตำรวจนั้นเข้าไปขอเอาศพมาชนะสูตรใหม่
เป็นการอายัดศพนะตอนแรกครอบครัวเขาไม่ยินยอม
บอกว่าเงินก็ไม่มีการจัดงานศพครั้งนี้
แสนต้องกู้เงินเข้ามาถ้าจะเอาไปช่วยเงินกันบ้างสิ
สุดท้ายก็เจรจาไปเจรจามาขอทำพิธีให้เสร็จสิ้นซะก่อน
แต่ก็จะไม่เผาศพแล้วก็มอบร่างให้กับตำรวจไป
เมื่อวานเนี่ยพิธีเริ่มตอนสิบโมงครับ
ก็มีพันธุ์ตำรวจเอกพงศวรรค์ชัยบาน
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงบราย
เดินทางไปพบกับนางตาแล้วก็นายสมานพ่อแม่ของนายจรุชาติ
ซึ่งก็ถือว่านายจรุชาติเป็นพยานปากเอกในคดีของบอสอยู่วิทยานะครับ
ตอนนั้นเนี่ยที่ตำรวจไปพ่อแม่ก็นั่งฟังพระสวดศพ
เป็นการทำบุญก่อนจะเคลื่อนย้ายลงศพไปทำพิธีที่วัดนะครับ

ตำรวจไปขอนำศพของนายจรุชาติไปผ่าพิสูจน์อีกครั้ง

โดยขอให้พ่อแม่เซ็นอนุญาตให้โดยมีผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ญาติไปร่วมเจรจา

แต่ปรากฏว่าทางญาติไม่ยินยอมให้อายัดศพไป
เพราะว่าการจัดงานศพอย่างที่บอกไปว่าใช้เงินถึงสองแสนบาท
ครอบครัวต้องไปยืมเงินเข้ามาต้องการให้ช่วย
ถ้าจะเอาศพไปช่วยสักแสนนึงสิ
จนสุดท้ายพลตำรวจตรีพิเชษจิรนันตสิน
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่
ต้องบินด่วนเลยครับบินด่วนไปที่อำเภอพานจังหวัดเชียงบราย

และออกมาเปิดเผยกับนักข่าวบอกว่า
อะเอาเป็นว่าพ่อแม่ญาติพี่น้องยินยอมแล้วยินยอมให้อายัดศพแล้ว
แต่ว่าขอให้ประกอบพิธีให้มันแล้วเสร็จซะก่อนนะครับเอาไปฟังเสียงท่านในช่วงนี้ครับ
เขาก็อยากรู้เหมือนกันว่าว่าเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเป็นอุบัติเหตุหรือเป็นเหตุอย่างอื่นนะครับ ก็วันนี้ก็ตกลงกันว่ามีการส่งมอบศพคืนให้ทางตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่นะครับ รับไปเพื่อนำศพนี้ไปเข้าสู่กระบวนการตรวจพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์กันอีกรอบหนึ่งโดยละเอียดนะครับ
ก็ก็เบื้องต้นก็ได้มีการพูดคุยกันเราก็จะร่วมร่วมพิธีฌาปนกิจ
นะครับในวันนี้ให้จบขั้นตอนก่อนนะครับ หลังจากเจรจากันเสร็จนะฮะ
ญาติก็มีการเคลื่อนศพของนายจารุชาติไปประกอบพิธีตามกำหนดเดิมที่ชาปนสถาน
มีการสวดบังสุกุลนะครับวางดอกไม้จันทร์แต่ว่าไม่ได้มีการจุดไฟเผาศพ
นะแล้วก็ก่อนจะนำร่างไปเนี่ยพระเองก็มาทรงมาสวดเสร็จปุ๊บ
แล้วก็มีการเปิดโลงให้กับพ่อแม่ญาติพี่น้องดูหน้าผู้ตาย
นะเป็นครั้งสุดท้ายอีกหนึ่งครั้งแล้วก็ยกโลงขึ้นรถตู้ของโรงพยาบาลผ่าน
ไปดีนะลูกไปดีนะลูกอะไรแบบนี้นะฮะ
ก็ส่งลูกไปเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่อะไรแบบนี้
ก่อนที่ขบวนรถตู้เนี่ยจะนำขับออกไปนะครับ
ส่วนการช่วยเหลือในการจัดงานศพผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ได้
วักเงินส่วนตัวมอบให้ไปก่อนเบื้องต้นเป็นเงินห้าหมื่นบาทนะครับ
ทางนี้การอายัดศพนายจรุชาติกลางงานศพนั้นก็เกิดขึ้นเพราะว่า
ผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
ท่านก็สั่งการว่าให้อายัดศพจรุชาติมาก่อน
เพราะถือว่าเป็นพยานปากเอกในคดีของบอสอยู่วิทยา
นำกลับไปชนะสูตรใหม่อย่างละเอียด
เพื่อไปหาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างแน่ชัด
เพื่อไม่ให้เป็นข้อกังขาของประชาชนเพราะว่าเป็นคดีดัง
นะแล้วก็หลายคนยังคงคาใจกับเรื่องของการให้การต่างอยู่นะครับ
ท่านนายกก็ยืนยันด้วยว่าเรื่องนี้ไม่ใช่การแทรกแซงของกระบวนการยุติธรรม
แต่คนผิดต้องได้รับการลงโทษตามกฎหมายนะครับ
ส่วนเรื่องของกระแสข่าวที่มีการตั้งข้อสังเกตว่า
จารุชาติมาสทองและนายสมชายซึ่งเป็นคู่กรณีการที่ไปขี่รถชนกัน
จนทำให้เขาเสียชีวิตรู้จักกันมาก่อนหรือเปล่า
ทำไมถึงไปปะกันในร้านเหล้ามีการคุยกันหน้าร้านกล้องวงจรปิดมันจับภาพได้นี่
แต่ว่าก่อนหน้านี้เขาบอกสมชายเนี่ยเขาบอกว่าไม่รู้จักนะ
แต่กล้องมันจับภาพแล้วคุณคุยอะไรกันอะ

ก็ยอมรับว่าการสอบปากคำนายสมชายเนี่ย
สมชายสองรอบเนี่ยยังให้การไม่ตรงกันเลย
อาจจะเป็นเพราะว่าตอนแรกเมาหรือเปล่านะฮะ
เรื่องต้นสองคนยืนยันว่าเพิ่งรู้จักกันในร้านเหล้าเป็นร้านคาราโอเกะ
แล้วก็ชวนกันไปดื่มกินต่อนะฮะในจุดอื่นในย่านสันติธรรม
ก่อนที่จะขับรถแล้วก็ไปประสบอุบัติเหตุ
แต่ว่าจากการสอบถามคนที่อยู่หอพักเดียวกันกับนายสมชายที่ตำบลแม่เฮียที่เชียงใหม่
เขามีการเปิดเผยไทม์ไลน์แบบนี้คุณผู้ชมลำดับแบบนี้แล้วกันนะ
โมงเย็นนายสมชายเนี่ยถือสุราไปเคาะเรียกเพื่อนข้างห้องไปดื่มฉลอง
เพราะว่าได้มีการไปซื้อโทรศัพท์ใหม่มาด้วยกัน
แล้วขอให้เพื่อนข้างห้องช่วยสมัครเฟซบุ๊คกับไลน์ให้อาจฉลองมือถือใหม่ไป
หลังจากนั้นสามทุ่มทุกคนแยกย้ายกลับนายสมชายขี่รถออกไปจากหอพัก
ทุ่มครึ่งจามรุชาติไปที่ร้านชื่อว่าสุมินตราคาราโอเกะสั่งเบียร์ไปสองขวดนั่งดื่มกิน
ทุ่มครึ่งสมชายเข้าไปที่ร้านสั่งเบียร์หนึ่งขวดนั่งดื่มไป
เที่ยงคืนร้านจะปิดจารุชาติย้ายไปนั่งโต๊ะโต๊ะใกล้กันกับโต๊ะของนายสมชาย
คนนั่งคุยกันตอนนี้แหละครับคุยอะไรกันบางอย่างก็ไม่รู้เหมือนกันและชวนกันไปเที่ยวต่อที่ย่านสันติธรรม
จากข้อมูลของเจ้าของร้านเชื่อว่าสองคนนี้ไม่น่าจะรู้จักกันมาก่อนเพราะนายสมชายเคยมาร้านแล้วสองครั้งส่วนจรุชาติมาร้านเป็นครั้งแรกจึงคิดว่าไม่น่าจะรู้จักกันมาก่อน
แต่ที่เห็นคุยกันเพราะว่าอาจจะต่างคนต่างมาพอเมาเหล้าปุ๊บหาเพื่อนกินเหล้านั่งคุยกันแล้วชวนกันไปเที่ยวไปเมาต่อสุดท้ายก็มาประสบเหตุรถชนกันเองแล้วก็เสียชีวิต
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเดี๋ยวต้องรอการสอบสวนใหม่และการตรวจสอบศพของจารุชาติอีกครั้งหนึ่งจากที่อายัดมานะครับ